คนดูละครไทยนางเอกเขาบอกว่าไม่ตุ้มเท่าเวอร์ชั่นก่อน
คุณบูมสุภาพรของดิฉันนี่แหละ
ด้วยความเป็นลูกครึ่งด้วยแล้วดูเซ็กซี่มาก
แล้วพอมาเป็นคุณบูมเขาบอกว่าทำไมดูแบบเรียบ
ใช่นางบอกว่านางซ่อนรูปนะจ๊ะซ่อนขนาดไหน
เราไปฟังอังกรสองพันสิบแปดเปิดใจเลยค่ะ

อันนี้ค่ะจริงไม่ได้ซ่อนนะคะ
แต่ว่าถ้าเราเปิดออกมาทุกคนจะตกใจค่ะ

อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวแบบธรรมธแมงมากกว่า
จะเป็นแบบเออลุยอะไรประมาณนี้
นี่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์
บางทีก็อาจจะไม่ต้องเซ็กซี่มากมายนะคะเกินจำเป็น

กว่าจะเห็นเป็นอังกรนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ